คราวนี้นี่คือหกล้อกับสิบล้อแล้วอยู่เนี่ยสิบล้อขับขึ้นมาจากข้างทาง
ล้อเขาเบรกไม่ทันหรอกค่ะก็พุ่งอัดก๊อปปี้เลย

เนี่ยคุณรอดชีวิตมาได้นะคุณนะแต่ถูกอัดก๊อปปี้บี้อยู่ในรถเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วข้างหน้ามันพังยับขนาดนี้เลย
ทีนี้คนขับคนขับรถหกล้อคือนายอนุสรแก้วจินดาอายุสามสิบแปดปีเนี่ย
เจ็บสิคะแต่เขามีสติอยู่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหม

เพราะอะไรรู้ไหมคุณเจ็บเบาไม่น่าเชื่อนะ
คนเห็นสภาพรถนึกว่าเจ็บหนัก
ก็นี่ไงเดี๋ยวว่าต้องไปดูว่า เอ๊ะสรุปแล้วคือทำไมเขาถึงรอด เออ
เขาถึงปลอดภัยเอ๊ะเขามีของดีอะไรหรือเปล่า

แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องเอาเครื่องมือตัดทางน่ะ
นำตัวนายอนุสรออกมาก่อน

เหตุการณ์นี้มันเกิดช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
ที่ถนนซอยวัดแสงจันทร์ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก

แต่พยายามอยู่นานมากยังเอาตัวออกมาไม่ได้
ทำยังไงต้องใช้โซ่คล้องท้ายรถหกล้อ

ต้องดึงออกก่อนฮะไม่งั้นตรงหน้ารถมันบี้อยู่กับอีกคันนึง

ค่อยเอาเครื่องมือตัดทางเนี่ยแล้วก็นำตัวคนเจ็บออกมา
อย่างที่บอกค่ะพอเอาตัวเขาออกมาแล้วเนี่ยนะ

เขามีแผลเหมือนถลอกแค่นั้นเองที่ขาขวาเนี่ย

สภาพรถหลายคนบอกว่าไม่น่าเชื่อเลย

ยังพูดได้ปกติเล่าได้เป็นฉากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วขับรถมาจากไหนจะไปส่งไหนอะ ครับแล้ว มาตรงเนี่ยครับ นายก ไปตรงตรงตรงนี้ไปดูตรงไปดู แล้วแล้วแล้วคดีเขาขึ้นมาใช่ไหม แล้วเป็นอะไรบ้างไหม โอ้มีของดีมีอะไรพี่ของดี เอาเห็นบอกมีของดี ครับผม ก็เจ็บขา ไม่มีครับ ก็ดูนะก็ดูของดีเขาดูอะ เนี่ยคุณดูแผลที่ขาสิ

ขับหกล้อมาเบรกไม่ทันผมก็พุ่งชนอัดก๊อปปี้ไปแบบนี้
แล้วพอมันเป็นข่าวแบบนี้ต้องถามถึงเรื่องของขลังอยู่แล้ว
พอถามนะนักข่าวของเราก็ช่างถามนะ
พี่พี่รอดชีวิตมาแบบปฏิหารแบบนี้

ไหนบอกสิขอผมได้สัมผัสหน่อยนักข่าวถาม

เขาไม่บอกนะคือเขาปฏิเสธเออไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี
แต่นักข่าวตาดีดีคุณไปถ่ายขอบกางเกงพี่เขา
ใช่ค่ะแล้วก็ไปซูมมาให้คุณผู้ชมดู
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะนี่อะไร ประหลัดขิกน้อย
แต่เอาจริงพอนักข่าวเห็นนักข่าวก็ไปถามพี่นะ
พี่อนุสรนี่ไงไหนพี่เล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อย
ผมจับได้แล้วนักข่าวบอกผมจับได้แหมพี่มีของดีแหมอุบไว้เลยนะ
พี่อนุสรเขินพี่เขาบอกว่าอ๋อเนี่ยประหลัดขิกหลวงพี่ตู่วัดไซย้อย
วิหารแดงสละบุรีก็ห้อยเอาไว้ที่เอวนั่นแหละ

ดูหน้าเขายิ้มตอนที่เขาเขินที่นักข่าวถาม เออนะฮะ